คือตัวผู้หญิงเนี่ยแอบมีชู้
หรือแอบมีกิ๊กจะเรียกอย่างนั้นก็ได้

เขาพาชู้เนี่ยมาฉลองเงินประกันรายได้ข้าวกัน

โอ้โหฉลองที่บ้านเลยแล้ว
ตัวผัวเนี่ยกลับมาเห็นภาพบาดตา

เอามีดฟันฉับฉับฉับเข้าไป
ศัตรูหัวใจเจ็บสาหัสครับ
เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองฮะในบ้านพักพื้นที่หมู่สิบสามตำบลและอำเภอชัยวาน

ตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านไม้สองชั้น

ในบ้านเนี่ยมีคราบเลือดครับคุณผู้ชมบนพื้น

เจ้าของบ้านแล้วก็เป็นตัวภรรยาชื่อนาง
ชนกนาฏอายุสี่สิบสี่ปี

วกไปวนมาจับใจความไม่ได้เลย
ใจความที่ยังจับได้คือเธอบอกว่าผัวเธอนิสัยไม่ดี

ส่วนผู้บาดเจ็บก็คือมือที่สามครับ
ชื่อว่านายธีรวัตรหรือว่าภาคีนายอายุห้าสิบสามปีโอ้โหก็อายุเยอะแล้วนะ
ใส่กางเกงขายาวลายพราง
อันนี้คือชะนกหน้านะยังดูเมาอยู่
นี่กางเกงลายพรางคนนี้คือผู้บาดเจ็บชื่อธีรวัตร
นอนอยู่บนพื้นเลยครับโดนฟันด้วยของมีคมโอ้โหเลือดโชคตัว

มีแผลที่แขนแล้วก็ที่หัวด้วยครับโดนฟันเวอะไป
ทีมกู้ชีพก็นำส่งโรงพยาบาลชัยวาน
คนก่อเหตุคือตัวสามีของนางชะนกหน้านี่แหละ
ชื่อว่านายน้อย นายน้อยพอก่อเหตุ
ฟันสตรูหัวใจแล้วก็หนีไปเลย
ถามเพื่อนบ้านครับเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า
ปกตินายน้อยนะไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก

ไปทำงานทีก็นานหลายวันเลยถึงจะกลับบ้านมาที

ก็มีชายหนุ่มมาติดพันนางชนกนาฏอยู่ตลอดเลยครับ

และนายน้อยตัวสามีนะก็รู้นะ

ว่าเมียฉันเนี่ยอาจจะมีคนอื่นอยู่

ก่อนเกิดเหตุครับชะนกนาฏคนเป็นภรรยา
จะได้รับเงินประกันรายได้ข้าวที่รัฐบาลช่วยเหลือกเกษตรกร
โอนเข้าบัญชีมาไปถอนมาเลยห้าพันเอาไปซื้อเหล้าครับ
แทนที่จะดื่มฉลองคนเดียวเปล่าไปฉลองกับธีรวัตรชายคนใหม่นี่แหละ
แล้วนายน้อยพอรู้เข้าย่องเงียบกลับมาบ้านไง

บันดาลโทษะความมีดฟันฉับเข้าไป
ธีรวัตรมือที่สามโดนฟันแบบไม่ยั้งเลยครับจนบาดเจ็บสาหัส
หลังจากนั้นนายน้อยคนก่อเหตุหลบหนีไปเลย
เดี๋ยวตำรวจจะไปเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีให้ได้ครับ